มีหนุ่มใหญ่ช่างศิลป์คนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปี
อยู่ก็คุ้มคลั่งค่ะปีนหลังคาบ้านตัวเอง

โชคดีมากเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดับได้ทันนะคะ
เนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ที่ใครเห็นใครก็ต้องตกออกตกใจกันนะคะ
บางคนทำตัวไม่ถูกเลยว่าจะต้องทำยังไงดี
เป็นเหตุระทึกที่นายโยธินชัยบุญวัย
เอาน้ำมันราดตัวจุดไฟเผาเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยเจ้าหน้าที่รีบเอาบันไดพาดปีขึ้นไป
แล้วฉีดน้ำดับไฟอย่างเร่งด่วนเลย

รีบนำตัวนายโยธินส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่สิบสี่ค่ะ
ที่เข้าไปช่วยเหลือก็เล่าให้เราฟังนะคะว่า
ตอนถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นนายโยธินปีนขึ้นหลังคาไปแล้ว
แล้วในมือมีน้ำมันสองแกลลอนด้วย
ตอนนั้นหลายคนก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายโยธินค่ะ

หนักเข้าพอคนจะปีนขึ้นไปช่วยเหลือช่วยเหลือนะคะ
นายโยธินก็เอาน้ำมันที่ถือไปเนี่ยราดตัวเองทันที

แล้วพอรถดับเพลิงเดินทางมาถึงค่ะ
เหมือนเป็นชนวนเขาก็ตัดสินใจจุดไฟแล้วเผาตัวเองเลย

ใช่โชคดีมากที่เนี่ยค่ะกู้ภัยคนหนึ่งทำงานเร็วมาก
คนนี้เสื้อสีส้มเนี่ยวิ่งขึ้นไปพาด
แล้วรีบเอาสายยางฉีดน้ำใส่เลย

เวลาถ้าคนจะเข้าไปนะครับเขาจะจับจรอนน้ำมันมาได้
ก็จะเอาราดเลยครับ จะเอาราดตัวอย่างเดียว
ไม่ยอมให้คนเข้าไปใกล้เขาก็บอกว่าห้าโมง
นัดไว้ห้าโมงว่าจะเผาตัวเองให้ได้
เวลาถึงห้าโมงปั๊บเขาก็จุดไฟเผาตัวเองเลยครับ
ดับเพลิงมาถึงพอดีมาถึงยังไม่จอดรถยังไม่อะไรเลย
จอดปั๊บเขาก็จุดไฟขึ้นเลยครับ
แกบอกว่าช่วยช่วยผมด้วยอย่าเอาผมไปทรมานเลย
แกก็ว่าอย่างนี้ ครับ
ด้านนางดาราจุปะมะตังเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังอะค่ะว่า
โยธินคนนี้เนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างเขียนป้ายแกะโฟม

ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ใดทั้งสิ้น
วันเกิดเหตุอยู่แปลกใจเหมือนกันที่นายโยธินดื่มเหล้าค่ะ
แล้วก็ปีนขึ้นหลังคาบ้านตัวเอง
พอรู้ข่าวนะในฐานะเพื่อนบ้านที่ก็คุ้นเคยกัน

แต่นายโยธินไม่มีทีท่าสงบลงเลยค่ะ
พูดอย่างเดียวแค่ว่าขอลาก่อนอยากลาแล้วจะตายให้ได้พูดแค่นี้ค่ะ
เธอคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาจากความเครียดเรื่องที่ดิน
ที่ภรรยานายโยธินเคยเล่าให้ฟัง
แต่ลึกพูดกันตรงก็ไม่รู้จริงว่าอะไรทำให้เขาเป็นได้ถึงขนาดนี้

สำหรับอาการของนายโยธินตอนนี้นะคะถือว่าค่อนข้างวิกฤตเลยค่ะ
มีนางสารชาสุวรรณปทังภรรยานายโยธิน

จะต้องทำใจนะเพราะว่าอาการหนักมากจริง
โดนไฟไหม้ทั่วร่างไปเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
แต่คุณหมอบอกว่าก็จะพยายามดูแลให้ถึงที่สุดเลยค่ะ